ทราบไหมครับว่าหลังเคารพทงชาติ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

จะมีเรื่องสาระฮาและแปลกนะครับ

วันนี้เรื่องของการจับปลา
จับปลาแบบมืออาชีพนะครับจับแบบไหน
ไปติดตามชมได้เลยครับ
ออกเรือไปจนสุดขอบฟ้า
เราเป็นหมาต้องสอดสายสายตา

เจ้านายครับเห็นไหมครับข้างล่าง

หนึ่ง สอง สาม

พี่หมาเก่งจังเลย
มุดน้ำเพื่อไปจับกุ้งมังกรนี่นะ

ณฐานปฏิบัติการดาวอังคารในค่ำคืนนี้
มืดมิดและเงียบสงัด
นี่แหละครับทีมงานกองบรรณาธิการข่าวเช้า
แห่งสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นครับ
จู่ก็มีกองสอดแนมเข้ามาสืบข่าว
หาข้อมูลใช่แล้วครับที่บินอยู่นั่นไม่ใช่โดรน

แม่แม่แม่แม่ตกอกตกใจ
ทำงานไปด้วยหลบไปด้วยครับ
หากการเวลากลับมาเล่นเกมในอดีตกันอีกครั้ง
เอาเป่ายิงฉุบเอาเป่ายิงฉุบ

ที่บ้านเรามีโครนฝนตกเยอะเอาแบบนี้เลย
กดลงไปกดลงไปใครออกแพ้โครนเต็มหน้า
สำลักคนแหมเพลินไปเลยนะน้องนะ

บ้าน
จะตัดขนผมไปไหนครับคุณแม่
ผมเข้าใจอยู่ว่าเจ้านายรักผม
แต่เข้าใจผมหรือเปล่าผมอยากได้ขนผมคืน
ใจเย็นๆนะคุณลูกเดี๋ยวคุณแม่จะแต่งรอให้
สวยเลิศเลยล่ะลูกขา ขนผมขนผมขอคืนเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินอะไรครับคุณแม่กินอะไรขอกินด้วยครับอะไรเลยจ๊ะคุณลูกหมาฉันกำลังจะกินข้าว
เถอะคุณแม่กินได้ผมก็กินได้ เออก็อะไรดีเหมือนกันนะครับคุณแม่งำงำงำงำงำงำเอาอีกเอาอีกเอาอีก
แหมแหมเพลินไปเลยนะครับทั้งคนทั้งลูกหมา
กินไปด้วยสนุกสนานกันใหญ่เลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โอ้ไม่